เป็นครอบครัวของวัยรุ่นชายในจังหวัดยโสธร

เป็นคู่อริต่างหมู่บ้านแทงจนเสียชีวิตนะคะ
มาร้องขอความเป็นธรรมหลังจากตำรวจ
มีการจับตัวชายอายุสิบห้าปีได้

แล้วก็มีการมาเกลี้ยกล่อมขอให้รับเงิน

ครอบครัวเชื่อว่าชายสิบห้าปีที่จับมาได้เนี่ย

และอยากให้นำตัวผู้ที่กระทำผิดมาลงโทษนะคะ
โพสต์เรื่องของน้องชายอายุ สิบแปด ปี
ที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นต่างหมู่บ้านในจังหวัดยโสธร
ใช้มีดแทงจนเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป
แต่ว่าตำรวจจับผู้ก่อเหตุได้เพียงคนเดียว
เป็นเยาวชนอายุสิบห้าปีค่ะ
แต่ว่าครอบครัวผู้เสียชีวิตกลับเชื่อว่า
คนก่อเหตุน่าจะมีมากกว่าหนึ่งคน
และกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เดินทางลงไปเลยค่ะ
ไปพบกับครอบครัวผู้เสียชีวิตอยู่ที่อำเภอเลิงนกทา

โดยนางวินด้า ดวงเคน
เป็นแม่ของผู้เสียชีวิตเปิดเผยแบบนี้นะคะ

เรียนอยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพเลิงนกทา
ปกติลูกชายเป็นเด็กดีตั้งใจเรียน

แต่ก็ไม่เคยมีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกับใคร
ถึงขั้นลงไม้ลงมือกันมาก่อน
หลังเกิดเหตุตำรวจสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้

แต่เธอกลับไม่เชื่อว่ามีคนก่อเหตุเพียงคนเดียว
เพราะมีผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่า
มีวัยรุ่นเพื่อนของผู้ก่อเหตุอีกสามคนเนี่ย

และคนก่อเหตุที่ถูกจับได้ก็ตัวเล็กกว่าลูกของเธอมาก
ถ้าเกิดเหตุการณ์ต่อสู้กันจริงเนี่ย
ลูกน่าจะป้องกันตัวได้
นอกจากนี้นะคะ นางวินด้าก็ยังบอกอีกค่ะว่า
ตำรวจเนี่ยบอกให้ญาติของคนก่อเหตุมาไกล่เกลี่ยกับเธอ

เพราะอยากให้นำตัวคนผิดที่แท้จริงมาลงโทษ
ฟังเสียงของแม่ผู้เสียชีวิตหน่อยค่ะ
ก็ติดใจที่ตรงว่าน้องคนนั้นตัวเล็กกว่า

มีดแบบว่าถ้าจะแทงขนาดนั้นทำไมมันบาง
มันมันไม่มันจะแทงเข้าไหม
คนเดียวถ้ามีดแทงก็ต่อสู้กันถึงที่สุดแหละ

ยายก็บอกว่าจะติดตามให้ถึงที่สุด

แล้วก็จบกันตรงนี้ได้ได้ไหมพูดอย่างนี้ได้ไงผู้กำกับพูดเอง ทีนี้มาดูอีกฝากฝั่งหนึ่งกันบ้างนะคะ

เธอเนี่ยเลี้ยงหลานชายมาตั้งแต่เด็ก
เพราะว่าพ่อแม่หลานแยกกันอยู่

แล้วก็ไม่เคยมีเรื่องมีปัญหาทะเลาะกับใคร
วันเกิดเหตุหลานก็ไม่ได้มาเล่าอะไรให้ฟัง
กระทั่งมีตำรวจมาที่บ้านแล้วก็จับตัวหลานไป
ซึ่งก็ไม่รู้นะคะว่าหลานชายได้ไปก่อเหตุมาจริงหรือไม่
เพราะยายก็ไม่รู้ว่าเมื่ออยู่นอกบ้านเนี่ย
หลานมีพฤติกรรมอย่างไรและไปทำอะไรมา
ขณะที่พันตำรวจเอกศิลปชัยพงศ์ วัชรจินดา
ผู้กำกับการสภ.เลิงนกทาระบุนะคะว่า
ผู้ต้องหาก็สารภาพว่าก่อเหตุเพราะป้องกันตัว
หลังมีเรื่องชกต่อยกับผู้เสียชีวิตแล้วสู้ไม่ได้
จึงได้ใช้มีดที่พกมาเนี่ยแทงไปแล้วก็หลบหนีไปอะค่ะ
ตำรวจเขาก็เลยแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

และข้อหาพกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ส่วนประเด็นที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตสงสัย
ว่าคนก่อเหตุเนี่ยน่าจะมีมากกว่าหนึ่งคนนั้น
ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ
เพราะว่าขณะเกิดเหตุมีเพียงกลุ่มผู้ต้องหาแล้วก็คนตายเนี่ยที่รู้เห็นเหตุการณ์
ส่วนเรื่องที่แม่ของผู้เสียชีวิตอ้างว่าตำรวจเป็นคนรู้เรื่อง
แล้วก็ไกล่เกลี่ยกับครอบครัวของผู้ก่อเหตุนั้นก็ยืนยันนะคะ

เพราะยังไม่ได้พบกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตเลยนะคะ